เพราะว่ามีน้องนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกจี้ถูกมอเตอร์ไซค์ประกบ
แล้วก็เบียดจนรถเธอล้ม

พอรถล้มเธอคลานลงพงยากข้างทางเลย
ไปแอบอยู่ในนั้นแล้วตรงนั้นมันมืดใช่ไหม
โจรร้ายก็วนเวียนขี่วนเวียนไป

อยู่นิ่งฮะเพื่อให้เอาชีวิตรอดนะฮะ
สุดท้ายเจ้าโจรร้ายมาขโมยทรัพย์สิน

เธอโพสต์เอาไว้แล้วเธอก็พาไป

ที่เกิดเหตุคือพื้นที่ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
น้องผู้เสียหายคือนางสาวกัญญาสู่สุขอายุ ยี่สิบ ปีเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง
เล่าให้ฟังแบบนี้ช่วงสี่ทุ่มของวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมานี้เอง
ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านในพื้นที่หมู่แปดบ้านยางเลียง
ระหว่างทางมีคนร้ายเป็นชายสวมหมวกโม่งนะคุณปิดบังใบหน้า
ขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียวตามประกบรถของเธอ
จากนั้นใช้มีดขอคุณนี่มีดดายาเนี่ยนะฮะจี้คอและสั่งให้เธอหยุดรถ
เธอไม่หยุดฮะเร่งเครื่องรถเพื่อขี่หลบหนีแต่คนร้ายขี่เบียดจนรถของเธอล้มลง
จากนั้นนะคุณเธอใช้สติใช้แรงเท่าที่มีนะคลานลงพงหญ้าข้างทางเลย
เพื่อจะเอาตัวรอดนะฮะส่วนคนร้ายเนี่ยยังวนรถอยู่ตรงนั้น
ตะโกนเรียกถามอยู่ไหนอยู่ไหนคุณมันมืดใช่ไหมเธอบอกแบบนี้
คานลงไปในพงหญ้านะตรงนั้นก็มีโครนนะคุณนะ
ตัวเธอเนี่ยเลอะเปลือเปื้อนมอมแมมหมดเลยแต่เธอต้องพยายามอยู่ให้นิ่งที่สุด
อย่าให้แม้แต่ย่ากระดิก คุณคิดดูสิต้องนิ่งที่สุดแทบจะไม่หายใจเลยนะฮะ
บอกโอ้โหตอนนั้นกลัวมากแต่ก็ต้องอยู่นิ่งแบบนี้
เพื่อให้คนร้ายไม่เจอเธอเพราะว่าถ้าเจอเธอนะ
เธออาจจะโดนฉุดกระชากลากถูขึ้นมาก็ได้เธอยอมทิ้งรถไว้กลางถนนเนี่ยแหละครับ
คนร้ายวนไปเวียนมาแล้วก็มารื้อค้นทรัพย์สินภายในรถของเธอไป
ส่วนที่เธอบาดเจ็บวิ่งลงพงหญ้านะคุณมันก็มีดินมีหินอะไรแบบนี้
เธอก็บาดเจ็บถลอกปอกเปลือกเหมือนกันนะครับ
หลังจากที่เสียงของรถคนร้ายเงียบไป เธออยู่ตรงพงหญ้าอยู่นานเหมือนกันนะคุณนะ ค่ะ
รอจนเสียงเงียบแน่ใจว่าคนร้ายมันขับรถไปแล้วจะเอาทรัพย์สินไปก็เอาไปเถอะนะฮะ
แต่เชื่อว่าคนร้ายไม่กลับมาแล้วเธอพยายามออกมาจากป่าย่าข้างทาง
ขี่รถจักรยานยนต์แบบเงียบไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร
และพนักงานร้านสะดวกซื้อก็โทรแจ้งตำรวจให้การช่วยเหลือนะครับ
ต่อมาตำรวจภูทรเมืองกำแพงเพชรก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
และพาเธอไปแจ้งความที่โรงพักก่อนจะพาเธอไปส่งบ้าน
เพราะตอนนั้นเธอไม่กล้าขี่รถไปคนเดียวกลับบ้านแล้วล่ะ
เพราะถ้าขี่ไปคนเดียวนะมันจะไปทางเดียวกันกับคนร้ายที่ขี่ไปนะฮะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเรา
ตามความคืบหน้าคดีนะฮะไปพร้อมกับตำรวจชุดสืบสวน
ได้พาน้องกัญญาไปชี้จุดเกิดเหตุซึ่งห่างจากร้านสะดวกซื้อประมาณสองกิโลเมตรนะครับ
บอกว่าตอนกลางคืนนะคุณไม่มีไฟส่องสว่างเลย
ไม่มีกล้องวงจรปิดเลยแต่ตำรวจเนี่ยจะเร่งหากล้องวงจรปิด
บริเวณร้านสะดวกซื้อแล้วก็จุดใกล้เคียงที่คาดว่าอาจจะมองเห็นคนร้าย
ว่าขี่มาดักรอเพื่อก่อเหตุนะครับแล้วก็ต้องสอบปากคำพยานแวดล้อมอื่นนะฮะ
ตำรวจนำรถจักรยานยนต์ของน้องกัญญามาจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

น้องกัญญาพานักข่าวของเราไปชี้จุดที่ถูกคนร้ายขี่ประกบ
ใช้มีดขอจี้คอแล้วก็เบียดรถของเธอจนเกือบตกข้างทาง
แล้วเธอก็มุดลงไปในพงหญ้าจนเนื้อตัวเลอะเปลือเปื้อนแล้วก็เป็นแผลถลอกปอกเปิกนะครับ

แล้วทีนี้เขามาขี่ชะลอตรงหนู
แล้วก็เอามีดจี้มาที่ตรงนี้หนู
เขาบอกว่าหยุดดิหนูก็เลยหันไป
เจอเห็นเขาพอดีแล้วเขาบอกให้หยุดดิ
หนูก็เลยไม่หยุดไงหนูก็เลยบิดรถจะหนี
แล้วทีนี้เหมือนมันฉลับมาข้างทาง
หนูก็เลยหักรถอะค่ะ
กลางถนนมันก็เลยล้มอยู่กลางถนน
แล้วพอรถล้มหนูก็เลยลุกขึ้นได้
หนูก็วิ่งลงเข้าข้างป่าไปเลยค่ะ
มันเจ็บทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจมันกระทบไปถึงจิตใจด้วยค่ะ

เข้าใจเลยอะกระทบจิตใจ
ใช่มันน่ากลัวมากนะคุณแล้วเธอก็โชว์แผลให้ดูนะฮะ
หน้าแข้งขวางเธอก็มีบาดแผลสะโพกซ้อ
ซ้ายก็มีรอยถลอกฟกช้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ
บอกแบบนี้คุณอยากจะเอามาเป็นอุทาหรณ์เตือนภัย
สำหรับผู้หญิงและคนที่ขับรถกลับบ้านกลางดึกนะฮะ
ในพื้นที่ตรงนี้เคยได้ยินคนเล่าว่า
มีคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว

เธอบอกว่าเธอไม่คิดนะว่าวันนี้จะมาเจอกับเธอเองนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เธอบอกว่ายังถือว่าโชคดีที่รอดชีวิตมาได้
อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งนำตัวคนผิดมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะฮะ

เพราะกลัวคนร้ายจะดักทำร้ายเธอนะครับ
แล้วก็หากไปทำกับคนอื่นอีกก็ไม่ปลอดภัยอีก
เหตุการณ์มันอาจจะมีความรุนแรงมากกว่านี้นะคุณนะ
ก็อยากให้ตำรวจทำหน้าที่เต็มที่ในการที่จับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ